คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงอดีตบอยแบนชื่อดังในช่วงปลายยุค เก้าสิบ

และวันนี้คุณผู้ชมคือช่วงนี้ถือว่าครบรอบสิบปี
เรียกได้ว่าเขายังคงอยู่ในหัวใจของบรรดาแฟนคลับ
ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
เห็นได้จากนี่ค่ะภาพที่เป็นการรวมตัวกัน
ของคนรักบิ๊กนับร้อยคน

เพื่อรำลึกถึงการจากไปของนักร้องขวัญใจผู้ล่วงลับ
ก็คือเมื่อวานนี้ครบรอบการจากไปของคุณบิ๊ก

ที่วัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งวันที่เก้าธันวาคมของทุกปี
ครอบครัวของอดีตนักร้องดังเนี่ยนะคะ
นำโดยคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุภากิติกรเจริญ
อกจากจะมารวมตัวกันเพื่อทำบุญเป็นประจำทุกปีแล้ว
แฟนคลับเขาก็จะร่วมกันร้องเพลงคนใจอ่อนอ่อนใจ

เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักร้องขวัญใจของตัวเอง
เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมทุกปีค่ะ

อย่างคุณบีมกวีและแดนวรเวท
ก็ได้มาร่วมทำบุญครบรอบการจากไปเป็นปีที่สิบด้วย

เฟรมกับสแตนดี้ของบิ๊กเนี่ยนะคะ

ก็มีการโพสต์ภาพนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะคะ
เหล่าแฟนคลับที่ได้เห็น
บิ๊กแดนบีมอยู่ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง

ถึงแม้ว่าคุณบิ๊กเนี่ยจะจากไปสิบปีแล้วแต่ว่า
บรรดาแฟนคลับเนี่ยค่ะยังคงเหนียวแน่น
แฟนคลับคนรักบิ๊กนี่คือเหนียวแน่นมากเลย
ไปร่วมทำบุญให้กับคุณบิ๊กพร้อมกับครอบครัวคุณบิ๊กทุก
ทุกปีและปีนี้เราได้เห็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดิฉันมีโอกาสได้ไปบ้านของคุณบิ๊ก

ของทุกอย่างคุณผู้ชมยังอยู่เหมือนเดิมในบ้าน
ก็ยังทุกคนยังคงคิดถึงถึงแม้ว่า
ระยะเวลาเนี่ยจะผ่านมานานนับสิบปีแล้วนะคุณ

เห็นได้จากทุกปีเลยจะมีการจัดงานรำลึกถึง